ดูคลิปนี้คุณพ่ออุดมศักดิ์
แกก็เก็บขยะนะ ทำอาชีพเก็บขยะขายพอเลิกงานแล้วก็เก็บข้าวเก็บของอยู่ ลูกสาวมาหาด้วยชุดนี้ ค่ะ อืม

ใจฟูไหมล่ะครับนี่ฮะลูกสาวเดินมาหาคุณพ่อเพิ่งจะเลิกงานเพิ่งเก็บขยะเสร็จกอดเลยครับ

แล้วก็ใบปริญญาด้วยฮะ น้ำตาจะไหล
น้องแต้วอุศนีอิงขนอนครับอายุยี่สิบสามปี

ที่เทศบาลตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ
หวังจะเซอร์ไพรส์ ที่พ่อเออที่ตัวเธอเนี่ย
เรียนจบจากการส่งเสียของพ่อนี่แหละ
จังหวะนั้นคุณพ่อก็โอ้โหหันมาตกใจเลยครับ

พ่อและแม่ของน้องแต้วเนี่ยบอกว่ารู้สึกดีใจภูมิใจมาก
แม้จะทำอาชีพเก็บขยะก็เงินอาจจะไม่ได้มากมายอะไร
แต่ก็ถือเป็นอาชีพสุจริตจนส่งเสียให้ลูกสาวเรียนจบพยาบาลได้
น้องแต้วก็บอกไม่เคยรู้สึกอายอาชีพของพ่อเลยนะ ค่ะ
เพราะทั้งพ่อทั้งแม่ก็ทำงานสุจริตแบบนี้แล้วทำให้เธอมีวันนี้ได้
ต่อไปพ่อแม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วเดี๋ยวหนูจะดูแลพ่อแม่บ้างครับ
ปัจจุบันน้องแต้วเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลแหลมงอบที่ตราด
แล้วก็ตั้งปณิธานว่าจะดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุด
แล้วก็จะดูแลคนไข้ให้ดีที่สุดด้วย
บอกด้วยนะบอกว่าต่อไปนี้คือหนูจะสร้างบ้านให้แม่
หนูจะซื้อรถให้แม่แม่ลำบากแม่เหนื่อยกับหนูมาเยอะแล้ว